ที่ไม่ต้องไปรออะไรแล้วมาติดตามช่วงนี้เลยดีกว่า
เรื่องของเจ้าสัตว์ใหญ่

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้ชมไปปักหมุดกันที่นี่เลยค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมา

แต่ว่าแรงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือคราวนี้ที่สวนสัตว์โคราช
เขาเริ่มที่จะทดลองการขยายพันธุ์พญาแร้งค่ะ
เพื่อที่จะกลับคืนสู่ป่าตามธรรมชาติ
เนื่องจากว่าแร้งเริ่มจะศูนย์พันธุ์จากประเทศไทยแล้ว
โอ้โหเนี่ยนะถ้ามีอาหารวางบนโต๊ะเยอะเนี่ยนะ
แรงลง อันนั้นคุณหรือเปล่า
งั้นเป็นคุณชนะนะคะไม่ใช่อันนี้คือพญาแร้ง
คุณเห็นไหมว่าตัวใหญ่มากเลยนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่ง
เลี้ยงไว้ภายในสวนสัตว์นครราชศรีมาปัจจุบันมีอยู่เพียงแค่เจ็ดตัวเท่านั้นนะคะ
แล้วก็แบ่งเป็นสี่กรงในการเลี้ยงดู
เจ้าหน้าที่ทางสวนสัตว์เขาบอกว่าพญาแร้งในสวนสัตว์แห่งนี้
เป็นสายพันธุ์ประจำถิ่นของไทยขณะนี้พบว่าใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลการตรวจสอบไม่พบพญาแร้งสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยแล้ว
เนื่องจากว่าพญาแร้งนะคะได้อพยพไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแร้งพญาแร้งที่ประจำถิ่นของประเทศไทย อืมมันมีลักษณะพิเศษยังไงบ้าง ก็คือ ตัวผู้ม่านตาจะสีขาวตัวเมียจะดำ ม่านตาจะดำทั้งหมด อันนี้มันมีแค่พฤติกรรมการ สร้างรังคาบกิ่งไม้เฉยๆแต่ยังไม่พบการที่จะวางไข่
สำหรับปัจจัยนะคะที่ทำให้พญาแร้งอพยพไปอยู่ในพื้นที่อื่นเนี่ย
อาจจะเกิดจากสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศในปัจจุบัน
คือมันไม่เอื้ออำนวยต่อการอยู่ของพญาแร้งแล้ว
โดยเฉพาะการใช้ยาฆ่าแมลงพวกนี้สารเคมีต่างนี่แหละค่ะ
ทำให้สัตว์มันไม่สามารถอยู่ได้
จึงทำให้ทางสวนสัตว์นครราชศรีมาเริ่มแนวทางในการขยายพันธุ์ของพญาแร้ง
กลับคืนสู่ป่าธรรมชาติในประเทศไทยบ้านเรานี่แหละ
โดยทางสวนสัตว์นะคะมีการจับคู่พญาแร้งไว้ทั้งหมดสามคู่
แต่ยังไม่สามารถผสมพันธุ์จนออกไข่ได้
เนื่องจากว่าพญาแร้งยังไม่คุ้นเคยกับสภาพความเป็นอยู่
มีเพียงหนึ่งคู่ค่ะที่เริ่มจะมีพฤติกรรมสร้างรังไข่แล้ว
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ
และทางเจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อให้เกิดการผสมพันธุ์กันแล้วก็วางไข่

ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ที่สามารถขยายพันธญาแร้งได้สำเร็จ
เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
สำหรับพญาแร้งสายพันธุ์ประจำถิ่นของไทย
เพศผู้จะมีลำตัวสีดำค่ะ
ส่วนเพศเมียนะคะจะมีลำตัวสีขาว
มีความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เกือบเท่า โอ้โหสูงอยู่นะ
หิวน้ำ ยืนเท่าพญาแร้งเลยนะคุณ ให้ดิฉันยืนอีกรอบไหมคะ คุณผู้ชมอยากเห็นขนาดของพญาแร้งไหม ไม่ต้องว่าเลยว่าต่อเลย
ไม่ตัวเขาจะสูงประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวเมียนะ๑๕๐เซนติเมตร
น้ำหนักก็ สามจุดเจ็ดถึงห้าจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ
โตเต็มวัยคุณดูนะบริเวณหัว
และเท้าของเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ
จะมีขนสีดำแล้วก็ส่วนหน้าอกแล้วก็คนขาจะมีสีขาว
ที่เห็นแดงอยู่นี่คือเป็นแบบส่วนประกอบของเขา

ผมนึกว่าเขาแบบว่าคุกเข่าบ่อยแล้ว
ขนมันหายเลยเหลือตรงนั้นเป็นสีแดง
เป็นลักษณะทางกายภาพของแรง

สัตว์เยอะมากคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกเราด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นก็ยังมีอีกหลายที่นะคุณผู้ชมก็ส่ง